คุณผู้ชมครับมันมีคลิปหนึ่งในโลกออนไลน์
ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยครับ เพราะว่ามันมีผู้ชายที่แต่งกายคล้าย พระ อืมอืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็ถือไมค์ร้องคาราโอเกะแล้วก็ถอดจีวรออก
แล้วก็ เต้นอย่างสนุกสนานแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับ ค่ะ
มีข้อมูลบอกว่าไม่ใช่พระนะฮะล่าสุดนั้นสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดมหาสารคามก็เตรียมออกหนังสือคุณผู้ชมคลิปนี้ฮะ
ดูหน่อยค่ะ เนี่ยร้องเพลงนะครับ แต่งกายเอาจีวอนมา
คือจริงถ้าถ้าใครเห็นภาพนี้ก็ตกใจทุกคนนะคะ เพราะว่าสถานที่ก็ไม่ใช่ที่ที่พระจะไป ใช่ ใช่
พฤติกรรมก็ไม่ใช่พฤติกรรมที่พระจะกระทำ นะคะเนี่ย มีเต้น ด้วย ครับ นะฮะนี่ นี่นะฮะ ครับ

ร้องเรียนให้หน่วยงานที่รับผิดชอบตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคาม
บอกว่าตรวจสอบแล้วก็อย่างที่ได้เรียนไป
ก็คือว่าไม่ได้เป็นพระครับโดยให้เจ้าหน้าที่
ฝ่ายคุ้มครองศาสนาตรวจสอบปรากฏว่าอ้าว
เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะฮะ
แต่งกายเรียนแบบพระเพื่อทำคอนเทนต์นะครับ
นะฮะ ใช่ มาแนวนี้อีกแล้วค่ะทำ คอนเทนต์อืม
แต่ดูจากการจับไมค์จากการเต้นก็พอจะเดาออกนะ

อยากให้ทำแบบนี้ถ้ามีเจตนาล้อเลียน
ทำให้ศาสนาพุทธเสียหายก็จะมีความผิดทางกฎหมาย

เดี๋ยวไปฟังเสียงทางผอสำนักพุทธมหาสารคามครับ
ก็ไม่ใช่พระนะครับ ไม่ใช่พระที่ทำ
มันเร็วนะครับคนที่ทำบางทีก็ความรู้เท่า
ไม่ถึงการหรือทำเล่นเพื่อที่จะได้ ได้ยอดไลน์
ยอดวิวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บอบบาง
พระพุทธศาสนา แล้วถ้ามันโยงไปเนี่ยก็คือแต่งกายเลียนแบบ พระสงฆ์
ก็เป็นความผิดด้วยนะครับทั้งความผิดเป็นความผิดอาญานะท่านเนาะ
เป็นความผิดอาญาที่จะต้อง ถ้าเกิดว่ามีเจตนาที่จะล้อเลียนแบบ
หรือทำให้พระพุทธศาสนาเสียหายเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไปทุกหน่วยงานองค์กรนะครับ ว่าจะทำอะไรก็ให้พิจารณาดีๆ
แล้วคือดูจากภาพอย่างนี้นะครับดูจากพูดง่ายคือทรงผมอะไรอย่างนี้นะครับ
มันก็ต้องตรวจสอบไงนะฮะแต่ว่าล่าสุดอย่าง ที่บอกไปก็ไม่ใช่นะครับ ก็ย้ำนะฮะทางสำนักพุทธเนี่ยจะทำ ค่ะ นะ
สือไปยังสถานศึกษาของน้องๆด้วยตักเตือนนะครับจากการกระทำแบบนี้นะครับค่ะ
ก็เป็นความผิดทางกฎหมายนะคะ แต่งกายเลียนแบบสงฆ์นะคะแล้วชาวพุทธก็ไม่สบายใจด้วย